พาขยิบไปที่นนทบุรีบ้างเกิดขึ้นที่หอ
หอนักศึกษาเนี่ยแหละค่ะคนร้ายนะ มันแอบเข้าไปในหอครับ อะฮะ
แล้ววิธีการนะไปบิดประตูลูกบิดอะ ดูห้องนี้แก๊ก อะฮะ
อะล็อกแก๊กแก๊กแก๊กบิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมดูสิเดินบิดทุกห้องเลย
ไปทุกห้องไม่ได้มาครั้งเดียวด้วยมา สองสามครั้งแล้วด้วย ใช่ นี่มาหลายครั้งแล้ว
แล้วสุดท้ายสุดท้ายนะไปเจอห้องนึงเขาไม่ได้ล็อกประตู
มีนักศึกษาอยู่ในห้องหรือเปล่าเพราะว่าห้องนั้นเป็นของนักศึกษาผู้หญิงด้วย
แต่คุณผู้ชมโชคดีโชคดีเจ้าของหอเห็นกล้องวงจรปิดพอดี
รีบโทรบอกน้องนักศึกษาผู้หญิงเจ้าของห้องเลยค่ะแล้วเนี่ยเราเห็นพฤติการของเจ้าคนร้ายอะ
ไม่ได้อยู่หอนี้นะแต่มันแอบเข้ามาได้ยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังค่ะ
เพราะว่าเขาเดินแบบเข้ามาในหอพัก อยู่ที่อำเภอเมืองนนทบุรี
แล้วก็เดินไล่เลยชั้นหนึ่งชั้นสองบิดประตูไปบิดประตูมา
เหตุการณ์นี้ต้องบอกก่อนมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดตุลานะ ครับ
แต่หลังจากนั้นผ่านไปสามวันสิบสี่ตุลามาอีกจ้ะ ครับ
มาตอนประมาณตีสามครึ่ง ใช่ ค่ะ นี่อีกชุดหนึ่งนะอันนี้ เสื้อสี เหลืองๆนะฮะ
ใช่แล้วก็แอบเข้าไปแอบเข้าไปในหอพักซึ่ง จังหวะที่เดินบิดบิดบิดประตู
มันมีอยู่ห้องนึงเขาไม่ได้ล็อกไงแล้วเข้าไปในห้องของน้องคนนั้น
เป็นห้องของนักศึกษาหญิง เออ ใช่ โอ้ น่ากลัวนะคุณนะ
แล้วคิดภาพดูสิถ้าเกิดนักศึกษาหญิงอยู่ในห้องกำลังนอนอยู่เนี่ย
ผู้ชายคนนี้เข้าไปมันจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับน้องนักศึกษาหรือเปล่า
เข้าไปได้แล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ตอนออกมานะ อืม ใช่ค่ะเออนี่ผู้จัดการหอเนี่ยนะ
คือนางสาวอุบลวันเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดอุ้ยแล้วเอาอันนี้ไปเป็นหลักฐาน
เปิดประตูไปไหนคะเนี่ยเปิดประตูไปหาตำรวจค่ะครับ
ไปเลยที่สพรัฐนาธิเบศเอากล้องวงจรปิดไปให้คุณตำรวจดู
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังนะว่าล่าสุดที่คนร้ายเข้ามาชุดเหลืองๆเนี่ย
มาวันที่สิบสี่ตุลาทำพฤติกรรมเหมือนเดิมเลย
คือไล่บิดประตูลูกบิดแต่ละห้องจนมาถึงห้องข้างล่างอะ
ห้องไม่ได้ล็อกแล้วเข้าไปเจ้าของห้องน้องไม่อยู่พอดี
ตอนนี้กำลังดูอยู่นะว่าในห้องนั้นของอะไรหาย
เจ้าโจรเสื้อสีเหลืองเนี่ยมันหยิบอะไรไปบ้าง ครับ
ทีนี้คุณอุบลวันเล่าให้ตำรวจฟังว่าวันนั้นเนี่ยนะ
พี่ตื่นมาห้องน้ำพอดีแล้วก็อะตื่นมาตอนตีสามครึ่ง
ไหนดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิเอ้านี่ใครล่ะเนี่ย
ไม่น่าจะใช่คนที่อยู่ในหอนี้นะเพราะ ว่าพี่เขาจำคนที่อยู่ได้หมดไงครับ
ทีนี้ก็เลยรีบโทรบอกน้องเจ้าของห้องเลย
ว่ามันเกิดเหตุแบบนี้กับห้องของน้อง
เจ้าของห้องบอกว่าตอนนี้หนูไม่อยู่ที่ห้องหนูอยู่ข้างนอกอยู่
แต่หนูกำลังจะเข้าไป เออนี่โชคดีมากนะพี่
เจ้าของหอเขาบอกน้องก็โชคดีนะที่น้องไม่อยู่ในห้อง

เนี่ยแล้วพอคนร้ายมันเข้าไปในห้องเสร็จสักพักมันเดินออกมาใช่ไหม
กำลังจะเดินออกไปตัวคุณอุบลวันกับน้องเนี่ย
ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ที่นอกอาคารนอกหอเนี่ยแหละค่ะพยายามถามนะ
เข้ามาทำอะไรทำแบบนี้กี่ครั้งแล้วคือก็พูดจาแบบวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
ทีนี้พี่อุบลวันก็คิดว่าเออโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
แล้วรอบนั้นก็ยังไม่ได้แจ้งความแต่พอไปตรวจสอบย้อนหลังอ้าว
สิบเอ็ด ตุลามาก่อเหตุแบบนี้ใช่ไหม ทีเนี้ยเรื่องความปลอดภัยมันสำคัญนะคุณผู้ชม ครับ
เราก็ถามว่าเอ๊ะในเมื่อเขาไม่ได้อยู่หอนี้เขาเข้ามาได้ยังไง
พี่อุบลวันบอกว่าจริงที่หอมีคีย์การ์ดนะ
แตะเข้าแตะออกก็ต้องใช้คีย์การ์ดแต่คนร้ายที่เข้ามาเนี่ย
คงจะเป็นจังหวะที่สมมุติเหมือนกับคุณสืบสกุลแตะประตู
พอประตูเปิดไอ้คนร้ายคนนี้มันเข้าต่อเลยไง คือคนที่อยู่ในหออาจจะเข้ามาพอดี
คนร้ายมันก็ดันประตูต่อเลย ใช่พี่อุบลวันบอกว่าไม่ได้แล้ว
แบบนี้ความปลอดภัยของน้องนักศึกษาสำคัญเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะปิดประตูให้เร็วขึ้นปิดสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วจะเตือนเลยนะทุกคนที่อยู่ที่หอนี้
พอปิดประตูพอแตะคีย์การ์ดแล้วอาจจะต้องหันไปดูแล้วปิดประตูให้สนิทก่อน
ใช่อย่าให้ใครตามเข้ามาง่ายนะคุณนะ ใช่ค่ะ